นายกรัฐมนตรีได้ต่อสายตรงไปถึงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความยุติธรรมเต็มที่กรณีที่ลูกชายถูกรุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่วันนี้ครับบอลกฤษณะได้เข้าไปพบกับตำรวจเชียงใหม่
เพื่อให้ปากคำตามหมายเรียกในฐานะพยานครับ
นายกฤษณะอมิสูรหรือว่าบอลซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของอุ้มลักษณาวัฒนาวงศ์สิริดาราชื่อดัง
พร้อมกับทนายความนะครับได้เข้าไปให้ปากคำตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ในคดีสั่งกาดรุมทำร้ายนายอิสราชนุวัฒน์วัคคาวิสัน
ลูกชายของพลตรีวิทยาวัคคาวิสันผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด บาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกตำรวจภูทรช้างเผือกออกหมายเรียกเมื่อวานนี้
โดยเป็นการเข้าให้ปากคำในฐานะพยาน
ส่วนนายอิสราชนุวัฒน์ในฐานะผู้เสียหายวันนี้นะครับ
พนักงานสอบสวนได้เข้าไปสอบปากคำที่โรงพยาบาล
ก่อนหน้านี้นายกฤษณะได้ติดต่อผ่านผู้สื่อข่าวอาวุโสคนหนึ่ง
จะขอเข้าเยี่ยมนายอิสราชนุวัฒน์ที่โรงพยาบาลลานนาเชียงใหม่
แต่ว่าได้รับการปฏิเสธจากครอบครัวนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีภูมิทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเปิดเผยนะครับว่า
นายกฤษณะยังให้การแบ่งรับแบ่งสู้
รับว่าอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใด
โดยกำลังเร่งสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน
ต้องรอการสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ส่วนกลุ่มดาราขณะนี้มีเพียงอุ้มลักษณะที่ให้ปากคำแล้ว
หากพบว่ามีผู้ใดมีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุ
จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
ว่าในคืนวันเกิดเหตุยังติดตั้งอยู่แล้วก็ถูกถอดออกไปหลังเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบในประเด็นนี้อย่างละเอียด
พร้อมขอความร่วมมือจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
โดยตำรวจรับรองความปลอดภัยอย่างเต็มที่
ส่วนกรณีที่มีการระบุในโซเชียลมีเดีย
ว่ามีพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรช้างเผือก
มีหุ้นส่วนกับร้านที่เกิดเหตุล่าสุดนะครับ
ตำรวจเตรียมมีคำสั่งให้ในตำรวจคนดังกล่าว
มาช่วยราชการที่สพภภาค๕
ห้ามยุ่งเกี่ยวกับสำนวนคดีนี้
โดยให้ตั้งคณะกรรมการแยกขึ้นมาดูแลคดีนี้โดยเฉพาะ
สำหรับอาการบาดเจ็บของนายอิสราชนุวัฒน์

โดยผู้ใกล้ชิดผู้บัญชาการทหารมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด

ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
โทรศัพท์สายตรงสอบถามอาการลูกชาย
พร้อมกับรับปากว่าจะให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จับผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

เตรียมที่จะลงพื้นที่กวาดล้างผู้มีอิทธิพล

จนถึงขนาดนี้เจ้าหน้าที่ยังคงมีการสอบสวนปากคำ
นายกฤษณะรวมระยะเวลานานกว่า เก้า ชั่วโมงแล้ว
ขณะที่มีรายงานว่าตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และเตรียมขออำนาจศาลออกหมายจับนายกฤษณะครับ